นะครับโอ้โหมันส้มส้ม ที่ระยอง โอ้โห ครับ นายพิธา จริง
เข้าไปว่าที่นายกรัฐมนตรีไปลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนที่
ระยองที่ส้มส้มทั้งจังหวัดไปดูบรรยากาศครับ
ต้องขออภัยถ้าไม่มีโอกาสได้มาถ่ายรูปด้วยกัน
ไม่มีโอกาสมาเซ็นลายเซ็นด้วยกัน ไม่มีโอกาสมารับฟังปัญหาด้วยกันในครั้งนี้
ถ้าใครมีของอยากจะฝากให้ ฝากให้สสระยองของท่านทั้งห้าคนห้าเขตได้เลย
เดี๋ยวจะมาเซ็นให้ถึงที่ ขอบคุณมากเลย
โอ้โหสีส้มเต็มไปหมดเลย
นึกว่ามาเชียร์ทีมชาติฮอนแลนด์

แล้วก็มาดูว่าที่นายกเขา
นี่แหละครับโอ้โหเสียงเฮดังสนั่นทันที
ทันทีที่พิธาปรากฏตัว

ผมพิธาริมเจริญรัฐ
ว่าที่นายกคนต่อไป
ขอขอบคุณชาวระยองจากใจจริงปรบมือ

แต่การเดินทางของพวกเราหมายถึงนะครับ

ขอใช้ความไว้วางใจทุกคะแนน
ในการทำให้ระยองการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกัน
แล้วขอสัญญาว่าก่อนการเลือกตั้งเป็นอย่างไร

แล้วขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาหาทุกคนบ่อย

แล้วก็ขอให้มาเฉลิมฉลองกันอย่างรับผิดชอบด้วยยังไงมันคืออะไร
รับผิดชอบมีวุฒิภาวะ
ก่อให้เกิดความลำบากกับประชาชนคนอื่น
ก็คือไม่ทำให้การจราจรติดขัดและช่วยดูแลซึ่งกันและกัน
อีกทั้งยังขอโทษประชาชนที่ได้มาคุยแป๊บเดียว

ถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วไม่ได้แจกลายเซ็นต์ด้วย

ใช่นี่แหละนี่แหละนั่นแหละเขากังวลแบบนี้

การปลาใสนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีเอง
ครับ เจ็ดแปดนาทีดูดิดูดิ ที่หน้าห้างแฟชั่นเนี่ย

คือจริงแล้วคุณผู้ชมกำหนดการที่จังหวัดระยองนะครับ

แต่เนื่องจากคือมันมีหลายปัจจัย
ที่มันทำให้เกินเกินกำหนดเวลามา

แล้วมีประชาชนมาเยอะเหลือเกินนะครับ

คือมาพบประชาชนจุดเดียวคือหน้าห้างแฟชั่นนี้

คือที่เขาบอกปรับแผนอะตอนแรกอะไม่ได้มีชนชนบุรี แต่ว่าชลบุรีอะ ครับ
มาด้วยทีนี้มาดู บรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่าบรรยากาศที่ชลบุรีเป็นยังไงบ้างอ๋อฮะ
เพราะว่าก่อนจะไประยองไปชนบุรีก่อน
ชลบุรีนี่โอ้โห ใช่ค่ะ โอ้ฝนตกด้วยนะ

รอจะเจอคุณพิธาแล้วก็ก้าวไกล
เนี่ยจุดสตาร์ทเริ่มที่ตลาดใหม่น้องก้างปลา
ตลาดสมาร์ทแลนด์แมคโครบ่อวินโลตัสบ่อวินรวมระยะทางสิบกิโลนะ
แล้วคนโอ้โหมารอสองฝั่งถนนอะฝนตกแต่ก็สู้ค่ะสู้ไม่ถอย
พอคุณพิธาปรากฏตัวบนรถแห่เนี่ยโอ้โห คนลงมารอกันลูกโป่งสีส้มก็มา
เสียงกรี๊ดกลับมานี่โบกมือทักทายกันนะคะ
ตลอดเส้นมุ่งหน้าไปโลตัสบ่อวินไปสิ้นสุดที่โลตัสบ่อวิน
พื้นที่ชลบุรีนะคะแล้วไอ้จุดตรงโลตัสบ่อวินนั่นแหละคนมารอกันเยอะ อืม
ติดยาวเลยนะ สองโลกว่าค่ะทีนี้พอเวลามันคลาดเคลื่อนจากกำหนดการเดิม ครับ
ทำยังไงคุณพิทาเองก็ต้องลงจากรถแห่เพื่อที่จะขึ้นรถตู้
ขึ้นรถตู้ไปไหนไปที่ระยองต่อทีนี้กลัวไงถ้าเกิดว่ามันช้าปั๊บอะ
จุดที่ระยองก็จะช้าต่อไปอีกแต่ว่าดราม่ามันเกิดขึ้นก็ตรงนี้แหละ
คุณผู้ชมชาวบ้านที่เขามารอกันไงช่วงบ่ายคิดดูแดดร้อนก็ร้อน
ฝนก็ตกอีกแล้วก็บ่นบอกว่าเนี่ยแหมที่ตอนมาปราศัยหาเสียงอะนะ
ได้เห็นหน้าเห็นตาพอมาคราวนี้ใช่สิพอเลือกได้คะแนนท่วมท้นแล้วเนี่ย
หน้าก็ไม่ได้เห็นนั่งอยู่แต่ในรถตู้ไม่เห็นจะลดกระจกลงเลย
คนก็รอกันเยอะแบบนี้พอมีคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอารมณ์เสียสิ
ไม่ใช่คุณพิธาอารมณ์เสียนะคือคนนี่แหละอารมณ์เสียรอกันหลายชั่วโมงอะค่ะ
พอรถตู้นี่จังหวะนี้ แต่ต้องดูว่าเป็นรถตู้ประเภทที่ไม่สามารถจะลดกระจกได้นี่
ที่คุณพิธาเขาบอกใช่ไหม ใช่แต่คือตอนนั้นคนไม่เข้าใจไงนี่เอาหน้าไปเจาะกระจก
นี่เห็นคุณแซคนัทวินของเราก็อยู่ใกล้ๆนะคะดูบรรยากาศกันหน่อยไหม
คนเอามือถือไปจ่อตรงรถตู้แบบนี้ค่ะ

ก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงหลังเลือกตั้งเนี่ยผมก็ยังเหมือน เดิม ยืนยัน นะว่าก้าว ไกลน่ะพร้อมผลักดัน ภาคตะวันออก ส่ง เสริมการ ค้าการ ลงทุนแล้ว ก็พัฒนา พื้นที่ รวมไปถึงขอโทษด้วยสำหรับ การ ลงพื้นที่เฉลิมฉลอง ในวันนี้ที่ไม่สามารถไปเจอทุกคนได้เพราะว่าลงพื้น ที่มาหาพี่น้องเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะช่วยกัน ผลักดันให้ภาคตะวันออกของ เราดี ขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับผมอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการสื่อสาร ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่านอกจากขอบคุณแล้วก็ต้อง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
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ทางก้าวไกลเองเนี่ยมีกำหนดการว่าจะไปลงพื้นที่จังหวัดที่เป็นจังหวัดสีส้มทั้งจังหวัดอีกไหม

แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ